คุณแม่รายหนึ่งนะคะเอาเรื่องราวของลูกชายอายุยี่สิบปี
วันที่เกิดเหตุคือวันที่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา

แม้ว่าลูกตอนนี้จะอาการดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านได้แล้ว
แต่คุณแม่บอกว่าสองสัปดาห์แล้วคุณตำรวจ
คดีมันไม่คืบหน้าเลยนะคะก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ
เฟซบุ๊คของคุณแม่ชื่อว่านรชนนาคตะค่ะ
โพสต์ภาพบาดแผลของลูกชายแล้วก็เนื้อหา
บางช่วงบางตอนเนี่ย ภาพภาพหลายภาพเลยนะคะ
ส่วนมากแล้วจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการทางสมองเนี่ยนะคะ
ระบุบอกว่าน้องถูกทำร้ายร่างกาย สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์
คนร้ายยิงใส่น้องสามนัดแต่ไม่โดนน้องวิ่งหนีเลยตามมารุมทำร้ายร่างกายมากันเจ็ดคนค่ะ
โดยที่น้องไม่มีอาวุธอะไรเลยเลือดออกในสมองกระโหลกยุบผ่าตัดด่วน
ตอนนี้จับตัวคนร้ายไม่ได้เลยคดีไม่คืบหน้าด้วย
อยากให้สังคมเป็นกำลังใจจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ
นี่คือสิ่งที่คุณแม่โพสต์ออกมาทีมข่าวไปพูดคุยกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือน้องเดียค่ะน้องเดียชื่อจริงว่านายพัทระเอกกฤษนาคตะ
ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะน้องเดียนะคะ
น้องเดียก็เล่ารายละเอียดให้ฟังวันที่เกิดเหตุค่ะ
น้องเดียบอกว่าวันที่ถูกทำร้ายร่างกายตอนนั้นไปทำงาน
ไปทำงานที่ออฟฟิศใหม่นะทำงานได้สามวันเอง
เป็นเจ้าหน้าที่ติดตั้งแผงโซลาเซลตามบ้านต่าง
ก่อนเกิดเหตุหัวหน้างานโทรมาบอกว่าให้มาหาที่หมู่บ้านหน่อย
เหมือนมีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านน้องเดียก็เห็นแบบนั้นค่ะ
ไปกับเพื่อนร่วมงานเลยสามคนขี่รถจักรยานยนต์ออกไปดู
ไปหาหัวหน้างานพอมาถึงหมู่บ้านก็แยกคนละทาง
เพื่อนไปทางขวาน้องเดียไปด้านซ้ายแล้วก็ขี่ไปเรื่อย
สุดทางก็ไม่เห็นมีคนแปลกหน้าตามที่หัวหน้าบอกไว้
ขี่ไปเรื่อยไปหยุดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งกำลังจะโทรหาหัวหน้าว่า
หัวหน้าครับก็ไม่เห็นมีอะไรมีครับยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยค่ะ
จู่มีผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากบ้านแล้วก็พูดว่าเฮ้ยคำเดียว
แล้วก็เอาปืนมายิงใส่สามครั้งเลยคือยังไม่ได้มีประโยคอะไร
ถามว่าชื่ออะไรมาทำไมที่ไหนอย่างไรเลยนะเฮ้ยคำเดียว
และเสียงตามมาคือปั้งปั้งปั้งปืนสามนัดน้องเดียบอกโอ้โห
เคราะห์ดีมากครับพี่กระสุนไม่โดนผมก็เลยชูมือขึ้น
แล้วก็ก้มลงนอนกับพื้นเป็นลักษณะท่ายอมค่ะแต่ กลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ไม่น่าจะยอมนะคะจู่ๆค่ะมากันเลยค่ะวิ่งเข้ามากระทืบที่หน้าที่หัว
น้องเดียนอนจมกองเลือดเลยนะคะหลังจากนั้นชายหนึ่งในนั้นบอกกับน้องเดียว่าไปตามหัวหน้ามึงมาบอกอย่างนี้ค่ะ
พอตั้งสติได้น้องเดียลุกเลยค่ะคว้ารถจักรยานยนต์ขี่ไปหาหัวหน้าทันที
ไปขอความช่วยเหลือทั้งที่ตัวเองเจ็บทั้งหัว
เนี่ยเลือดออกในสมองแต่ต้องไปต่อเนี่ยนะคะ

มีผู้ชายตัว อวบหน่อย
เดินออกมาจากบ้านแล้วก็ตะโกนมาเฮ้ยแล้วก็ยิงปืนมา
คือเล็งมาที่เดียวแล้วก็ยิงมาสามนัด
หลังจากนั้นก็วิ่งเข้ามา
คือวิ่งเข้ามาที่หาตัวเดียเลยแล้วก็บอกให้เดียนอนลง

แล้วก็มันก็คุ้นตัวคุ้นตัวคือแบบ
คือค้นตัวแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วคือเราไม่ได้มีอะไรไปคือเราไปทำงาน
เราก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรใช่ไหมเรา
ทำงานคือไปทำงานปกติครับ

มันก็ หยุดทำแล้วก็มันก็บอกให้ไปตามหัวหน้ามา
ไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องเดียนะคะ

คุณแม่บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุตกใจมาก
เพราะว่าเกิดเหตุปุ๊บน้องเดียก็ส่งภาพของตัวเอง
เพื่อนของน้องเดียก็ส่งภาพมาทางไลน์
สิ่งที่เห็นคือใบหน้าของลูกมันเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลย
หลังจากนั้นค่ะตกใจหนักเพราะว่าลูกต้องผ่าตัดด้วย

นอนโรงพยาบาลก็หลายวันเย็บไปหลายเข็ม
เข้าใจว่าคนร้ายทำไมถึงทำกับลูกชายได้ขนาดนี้
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ หลังจากที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ต้นเรื่องเนี่ยเกิดมาจากหัวหน้างานใช่ไหมหัวหน้างานโทรหาน้องเดียบอกว่าให้มาหาหน่อย
มีคนแปลกหน้าเข้ามาลักษณะเหมือนหาเรื่องน้องเดียกับเพื่อนร่วมงานคนอื่น
ก็เลยไปช่วยหัวหน้าก็ต้องกลับไปถามหัวหน้าสิวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ทีมข่าวพยายามติดต่อหัวหน้างานน้องเดียแต่หัวหน้าเขาปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลบอกว่าไม่สะดวก
สะดวกครับแล้วก็ตัดสายทีมข่าวเราทิ้งไปเลยนะคะ
สรุปแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากหัวหน้างาน

ผู้กำกับการสพปรานบุรีเปิดเผย
จากการสอบสวนเบื้องต้นคดีนี้ซับซ้อน
คาดว่าผู้ก่อเหตุกับหัวหน้างานน้องเดีย

ส่วนน้องเดียเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่มาถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
ตอนนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อนตำรวจบอกและยังไม่ให้สัมภาษณ์
เนื่องจากกลัวจะเสียรูปคดีค่ะคดีนี้เดี๋ยวเราติดตามให้นะคะ